ปันสุทัศตาค่ะนี่ก็เป็นขวัญอกขวัญใจของบรรดาหนุ่ม
ทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
แต่ว่านุ่มอาจจะต้องอกเดาะอีกครั้งหรือเปล่า
เพราะว่าปันสุธาตาเนี่ยออกมายอมรับเต็มปากเต็มคำว่าตอนนี้
เปิดหัวใจให้หนุ่มคนใหม่เข้ามาดูใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งเธอนะคะได้เผยเรื่องนี้ผ่านทางบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า
ศึกษากับหนุ่มคนนี้มาไม่นาน
และที่ตัดสินใจมีความรักอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตทุกอย่างตอนนี้มันลงตัวแล้ว
ทั้งเรื่องของงานเรื่องการเรียนนะคะ
ก็ทุกอย่างมันไปได้สวยมากเลย
ก็เลยอ้าวลองเปิดโอกาสหัวใจตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ

ไม่มีใครรู้จักหรอกค่ะไม่ต้องพูดหรอก

หนูก็ลงตัวแล้วไม่ได้มีอะไรให้เครียดแล้วอะ
ชีวิตมันหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูดีขึ้นช่วงนี้
ผ่านมาผ่านไปเรื่อย อยากจะเปิดบ้างไหมคะหรือว่าแบบรอชัดเจน

เราจะต้องแบบมาเปิดตัวให้ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยคือหนูอยู่ของหนูเฉยเดี๋ยวมันจะรู้ก็รู้อะ
คนที่ตรงมากเวลาตอบคำถามใช่กับสื่อเนี่ยเธอมีอะไรเธอก็พูดตรงไปเลย
มาดูเรื่องการเรียนของเธอบ้างที่เธอบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ย
ปันบอกว่าหลังจากที่เธอเรียนจบปริญญาตรีนะคะ
เธอจะขอเหินฟ้าบินไปเรียนต่อที่เมืองผู้ดีทันทีเลย
ก็คือไปเรียนปริญญโทด้านธุรกิจค่ะ
โดยเธอให้เหตุผลว่าก็อยากเตรียมตัวเอาไว้สำหรับการสารต่อธุรกิจครอบครัวในอนาคตนั่นเอง
คือไปคือว่าจะไปอังกฤษปีเพราะมันปีเดียวแล้วมันใกล้ไม่ไกลมาก
ตอนนี้แพลนไว้ในหัวเยอะมากว่าโอเคไปแน่
เพราะที่บ้านก็ทำธุรกิจไงคะก็เลยต้องคิดว่าเราก็ต้องน่าจะมีความรู้ด้านนี้บ้าง
ถ้าวันหนึ่งพ่อหนูโยนธุรกิจมาให้หนูก็คงแบบว่า
เลขบวกนี้บวกกันคืออะไรใช่ไหม
อย่างปันเนี่ยเรียนเก่งอยู่แล้ว
ก็จริงก็วางแพลนสำหรับอนาคตเอาไว้แล้วนะคะ
อย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้ชีวิตมันลงตัวเหลือเกิน
การเรียนก็ดีการงานก็ดีอ้าวความรักก็เริ่มจะมีเปิดหัวใจออกมาเล็กน้อยกันแล้ว
และที่สำคัญก็เตรียมตัววางรากฐานเพื่อธุรกิจของครอบครัว
เพราะว่าที่อังกฤษเขาเรียนปีเดียวจบไงใช้เวลา
ใกล้แล้วก็ใช้เวลาน้อยด้วย

แต่ว่าช่วงก่อนเนี่ยเจอกระแสดราม่าเยอะไปหน่อยนะคะ
ไล่ตั้งแต่เสียงสูงยาวมาจนถึงปลายปีกันเลยทีเดียว ทุกอย่างมาได้นะ
อย่างหนึ่งนะที่ฉันเห็นว่าปันฝ่าฟันมรสุมมาได้เพราะความซื่อความตรงความจริงใจของเธอเนี่ยแหละนะคะคุณผู้ชม